ผมว่าที่พึ่งทางใจที่ดีที่สุดเมื่อเรารู้สึกเมื่อยล้าก็คือการไปเที่ยว

ไปเที่ยวยังสถานที่ที่มันน่าสนใจแล้วก็มีอากาศดี
อากาศเย็นไงช่วงนี้หน้าหนาวแล้ว

พาไปที่ต่างจังหวัดอย่างพิศนุโลกครับโอ้โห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
คุณชี่สาต้องไปพานี้พาพบรัก
เนี่ยถ้าเป็นคุณชิสาต้องไปผานี้ ผาพบรัก ผาอะไรคะ นี่แล้วก็นี่ด้วยผารักยืนยง
ใช่ผาคู่รักก็มี
ส่วนน้องใบตองคุณได้แค่ผาเดียว
ผาอะไร ผาสลัดรัก

สลัด อะไร ล่ะ ไม่ต้อง สลัดหรอกตอน เนี้ย ยังไม่มาเลย เออ ทำไม จะให้สลัดอะไร เอา
แต่เห็นบรรยากาศโดยรวมแล้วมันชื่นอกชื่นใจ
พาครอบครัวไปก็มีความสุขครับคุณผู้ชมครับ
แล้วที่ถูกอกถูกใจนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากอย่างที่บอก
ทุ่งดอกกระดาษ เป็นดอกไม้จริง เออ

ถูกต้องครับกำลังเบ่งบานเลยเห็นไหม

สร้างสีสันเลยแหละครับแล้วก็เป็นการเนรมิตภาพ
ที่ออกมาได้อย่างสวยงามไปทั่วโครงการ
ถือว่าเป็นทุ่งดอกกระดาษที่สวยงาม
แล้วบอกเลยว่าตอนนี้หนึ่งเดียวในเมืองไทยเลยนะ

เออดูแล้วมันก็สวยงามมีหลากหลายสีสัน
นี่คู่รักเขาพากันไปมันก็มีความสุข
เห็นไหมเท่านั้นยังไม่พอ
จากวิวธรรมชาติที่สวยงามแล้ว
ที่โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้าแห่งนี้

แปลงสาธิตปลูกสตอ
ฮะ ปลูก ปลูกสตอ ที่ไหนล่ะ เป็นต้นแบบเนี้ย สตอ

ก็ว่าอยู่ทำไมสตอไปปลูกที่ทางพิศนุโลก
สตอเบอรี่พันธุ์พระราชทานแปดสิบนะครับที่ปลอดสารเคมี
อยเปอร์เซ็นต์ ดีครับนักท่องเที่ยวเขาชอบ ดีจังเลยค่ะ
ตอนนี้ก็รอแล้วล่ะอีกสักพักเดือนนะครับ
ประมาณสักธันวาหรือไม่ก็ต้นมกรา
เชื่อว่าผลน่าจะออกได้ทานกันล่ะแบบนี้นะครับ
เพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกอีกครั้งว่าตามแนว อ่าภูเขา อ่า
จุดต่างที่เขาไปชมทะเลหมอกกันเนี่ยคนเยอะมาก
และยิ่งถ้าไปช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้

ถ้าจะไปที่นี่ก็ศึกษากันด้วยนะครับ
ที่ตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก

ตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงเช้าไปจนถึงห้าโมงเย็นครับ

หวัดเสียว ดูท่าถ่ายรูป แล้วดูสิเสื้อเขาอะ
ลมมันตีอะจินตนาการออกเลยว่าอากาศจะดีขนาดไหนบรรยากาศจะดีขนาดไหน อันนี้อาจจะเป็นแก๊งรถ ไปกันเป็นคณะ คุณชิสาคุณ
ไปกันเป็นครับครัวคู่รักก็ได้หรือจะไปคนเดียว
ไปคนเดียวก็ไม่แน่คุณใบตองอาจจะไปพบรักที่ผารักยืนยงก็ได้
เออว่าไปดิฉันต้องไปคนเดียวแล้วล่ะค่ะคุณ
ผารักยืนยง ผาพบรัก จ้า ไปเลย เห็นไหมชื่อเขา แต่อย่าไปผาสลัดรักนะ ถ้าไปผานั้นนะเรียบร้อย เออไปใช่
เดินหนีเลยอะ อย่านะ
เออต้องระวังต้องระวัง แต่ที่ท่องเที่ยวสวยเยอะนะคะ
ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ก็ไปเที่ยวในประเทศไทยกัน
อย่าลืมนะไปเที่ยวแล้วช่วยกันเก็บขยะด้วยนะคะดูแลรักษาธรรมชาติ